กิติศัพท์ของรถเมย์สาย แปด เป็นที่รู้กันของผู้ที่เคยใช้บริการ

กับการขับที่หวาดเสียวและกิริยา

ซึ่งในรอบสองเดือนที่ผ่านมา
ขสมกก็ได้มีมาตรการคุมเข้ม
ซึ่งทางขอสมกระบุว่าได้ผลดี
แล้วก็เตรียมใช้โมเดลการแก้ปัญหา
ของรถเมย์สาย แปด เป็นต้นแบบ
ในการแก้ปัญหารถร่วมบริการทั้งระบบ
คุณขวัญโมชาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้ไปทดลองใช้บริการด้วยตัวเอง
ไปติดตามกับคุณขวัญนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร

กำลังพยายามปาดหน้ารถอื่นเข้าช่องจราจรซ้ายสุด
จากที่วิ่งอยู่ขวาสุดเพื่อจอดรับผู้โดยสาร
เป็นภาพเหตุการณ์ของทีมข่าวที่บันทึกไว้ในช่วงทดลองใช้บริการ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
มาแล้วเกือบสองเดือนที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
ออกมาตรการบังคับและคุมเข้มรถเมล์สายแปดให้แก้ไขการบริการ
หลังสถิติการร้องเรียนตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ สองพัน
ยังคงครองแชมป์ต่อเนื่องจากปี สองพัน
ทีมข่าวทดลองกลับไปใช้บริการอีกครั้ง
พบว่าบรรยากาศการให้บริการดีกว่าครั้งที่ผ่านมา
ไม่พบเห็นการวิ่งในช่องจราจรขวาสุด

ผู้ขับขี่จอดรถตามป้าย
แต่มีการใช้ความเร็วบ้างในจังหวะที่ถนนโล่ง

การออกมาตรการคุมเข้มรถเมล์สายแปดตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ทั้งการสั่งให้ขึ้นทะเบียนรถและผู้ขับขี่ไม่ให้เปลี่ยนคัน
รวมทั้งให้อบรมพนักงานก่อนปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน
และส่งสายตรวจไปสุ่มตรวจการให้บริการ
ทำให้สถิติการร้องเรียนรถเมล์สายแปดในรอบสองเดือนที่ผ่านมา

มีการร้องเรียนเพียง สี่ ครั้ง

ขณะเดียวกันยอมรับว่านอกจากรถเมล์สายแปดที่จะต้องแก้ไขปัญหา
ยังมีรถเอกชนร่วมบริการอีกหลายเส้นทาง
ที่จะต้องปรับปรุงการให้บริการเช่นกัน

เส้นทางห้วยขวางหมอชิดใหม่
ที่มีสถิติการร้องเรียนตามหลังรถเมล์สายแปดมาอย่างติดๆ
ทีมข่าวจึงได้ทดลองใช้บริการรถเมษายหนึ่งสอง
จากรามคำแหงถึงห้าแยกลาดพร้าว
พบว่าหลายครั้งผู้ขับขี่พยายามใช้ความเร็ว
และวิ่งในช่องจราจรขวาสุด
ขณะเดียวกันยังจอดรับส่งผู้โดยสารในช่องจราจรที่สอง
นอกจากนี้จะสังเกตอย่างเห็นได้ชัดว่ารถเมษายหนึ่งสองสอง
ไม่มีป้ายแสดงหมายเลขรถและชื่อผู้ขับขี่ภายในรถ
ขอสมกยืนยันชัดเจนว่ารถเมย์ทุกคัน
จะต้องติดป้ายแสดงหมายเลขรถและชื่อผู้ขับขี่
หากไม่แสดงผู้ประกอบการถือว่ามีความผิด
จะต้องถูกปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
การออกมาตรการคุมเข้มรถเมษายแปดที่เห็นผล
ขสมกจึงเตรียมนำร่องสายแปดโมเดล
แก้ไขปัญหารถโดยสารของขสมกและรถเอกชนร่วมบริการทั้งหมด
เพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นภายในหนึ่งปี
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน